ถึงบอกว่าที่จะเล่าข่าวต่อไป
เหมือนว่าเลขสะดุดลักษณ์จริง
ขับรถไปกะจะไปที่อำเภอนี้แหละ
อยากจะรู้ว่าอีกกี่กิโลเมตรจะถึง
มองแวะไปป้ายบอกทางโอ้สะดุดรักตัวเลขเหล่านี้

แล้วเขาถูกมาสามงวดติดแล้วนะฮะ
ไปดูเรื่องราวสุดเห็งนี้กันสักหน่อยฮะ
ล่ะป้า ไม่รู้เหมือนกันน่าจะลุ้นตัวนั้นแหละสองศูนย์นั่นแหละ แล้วคิดว่าสองศูนย์จะออกไหม น่าจะออกอยู่นะ

คุณป้าบอกเอาละเลขบนนี่แหละ อำเภอสำโรงทาบนี่แหละ
ไม่เพราะว่าถ้าไปดูป้ายบอกทางในทุกพื้นที่ทุกอำเภอ
เอาทั่วประเทศ คุณจะได้เลขครบทั้งสิบตัวเลย
ก็เป็นป้ายบอกทางที่ตั้งอยู่ที่ด้านหน้าตลาดนัดโคกระบือถนนสุรินทร์
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นความหวังของชาวสุรินทร์ในวันนี้

เริ่มจากด้านล่างบอกระยะทางไปอำเภอสังขะในสามสิบแปดกิโลเมตร
ขึ้นไปเป็นป้ายบอกทางไปรัตนบุรี สี่สิบสี่ กิโลเมตร
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นป้ายบอกทางไปจังหวัดศรีสะเกดหกสิบเก้า กิโลเมตร
แล้วก็ป้ายบนสุดเป็นป้ายบอกทางไปอำเภอสำรงทาบ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
ตัวเลขดังกล่าวก็ดันไปตรงกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วหลายงวด
เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลขท้าย สอง ตัวออก สามแปดนะครับค่ะ อ๋อ
งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลขท้ายสองตัวออก สี่สี่
แล้วก็งวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเลขท้ายสองตัวออกหกเก้า อืม
ก็ดันเป็นสามงวดติดกันด้วยคุณ
ทีนี้ก็เหลืองวดนี้สิวันที่สิบหกธันวาคม

ก็คาดว่าอันนี้เป็นความคำ

จะมีเลข สองศูนย์เนี่ยฮะเพราะ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญป้ายบอกทางไปอำเภอสำโรงทาบ ยี่สิบ กิโลเมตร
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของบัวขาวบัญชาเมฆด้วย
นักชกชาวไทยชื่อดังที่ยังไม่ออกรางวัล
หมายถึงคุณบัวขาวยังอีกกี่กิโลไม่ใช่ว่าคุณบัวขาวยังไม่ออกรางวัล
หมายถึงเลขนี้ยังไม่ออกรางวัล ยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหม ยี่สิบ กิโลเมตรนะ
มีในทักษะพยากรด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงแม่ค้าลอตเตอรี่กันหน่อย
เพราะคนหาซื้อเลขนี้หรือเปล่านะครับ
แล้วสองศูนย์ล่ะ สองศูนย์หมดนานหรือยัง สองศูนย์ก็ไม่มี หมดนานแล้วค่ะ ดังเลขป้ายอะค่ะ อ้าวสองศูนย์

ก็นั่นแหละครับเลยมาบอกคุณผู้ชมแค่นี้นะ
ไปอำเภอต่างในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ

บอกทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ก็ทำให้งวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
นักเสี่ยงโชคต่างแห่ซื้อเลขเก้าศูนย์
ข้ามไปออกไปมุกดาหารไง

ก็เป็นที่ฮือฮาของคราวก่อนชาวมุกดาหาร
คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นเลขป้ายบอกทางตรงนี้ สองศูนย์ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ที่ขับผ่านไปผ่านมานะคะและเห็นควันพุ่งเข้ามา ข้างถนน
ไม่ได้ป่าไฟไหม้ป่าข้าง ทางนะควันธูปทำไมฮะ
ควันทูบเพราะว่าจะมีคนไปไหว้นะฮะ
เป็นเรื่องความเชื่อเรื่องตัวเลขหรืออาจจะเป็นความบังเอิญก็แล้วแต่นะครับ
แต่ดันออกสามงวดติดกันแล้วไง นะครับ ค่ะ